ดูที่จังหวัดนราธิวาสหนุ่มใหญ่นะครับคุณผู้ชม
มีประวัติเคยรักษาอาการทางจิตก็เคยติดคุกมาก่อน
คราวนี้ระแวงว่าแม่จะทำร้ายเขา
่องเข้าไปตอนแม่อาบน้ำเอามีดปาดคอแม่จนเสียชีวิต
และตัวเองขับรถจักรยานยนต์ไปนั่งจิบชาอยู่ในหมู่บ้านครับคุณผู้ชม
ไปดูเหตุการณ์นี้ฮะ เนี่ยครับเป็นภาพของผู้ต้องหาที่ถูกคุมตัวได้นะครับ
ผู้ลงมือก่อเหตุคนนี้คือนายวันนิวัฒน์ฉัดวิจิตรอายุ สี่สิบสี่ ปี
คนนี้เคยติดคุกข้อหาพยายามฆ่ามาก่อน
เคยเข้ารับการรักษาอาการทางจิตมาก่อน
คราวนี้ไม่รู้ว่าโรคกำเริบหรือเปล่านะฮะ
เขาระแวงระแวงว่าแม่จะทำร้ายเขา
ตัดสินใจนะฮะใช้มีดทำกับข้าวนี่แหละ
บุกขึ้นไปในห้องเอามีดปาดคอแม่กำลังอาบน้ำอยู่
แล้วแม่ก็เสียชีวิตเลยนะครับ
พอก่อเหตุเสร็จปุ๊บขี่รถออกจากบ้าน
ในพื้นที่หมู่แปดตำบลละหารอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส

ตอนไปเห็นเนี่ยนายวันนิวัฒน์กำลังนั่งดื่มชาจิบชา

นั่งเหมือลอยเศร้าซึมไป

สุดท้ายถึงยอมรับว่าเขาก่อเหตุ

พบนางทิมฉัดวิจิตรอายุเจ็ดสิบสามปี
เป็นแม่ของผู้ต้องหามรายนี้นอนจมกองเลือดเสียชีวิตนะครับในห้องน้ำ
มีแผลถูกของมีคมปาดที่คอเป็นแผลชะกันหนึ่งแผล
ก็เลยมอบศพให้กับทางด้านของมูลนิธิกู้ภัยเมตตาธรรม
นำส่งโรงพยาบาลนราธิวาสราชนคริน
เพื่อให้แพทย์ชนสูตรพลิกศพอย่างละเอียด
มอบให้กับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ
เราย้ำกันทุกครั้งถ้ามีคนป่วยเรื่องของอาการทางจิตในบ้าน
ต้องรักษาต้องพาไปโรงพยาบาลอย่าปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้เด็ดขาดนะครับ